ที่อุดรธานีค่ะคุณผู้ชมคะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งก็ชวนกันเข้าป่าท้ายหมู่บ้าน
ไปเก็บเห็ดมาแกงกินโอ้โหพอกินไปเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
อาเจียนคลื่นไส้ทั้งคู่เลยนะพี่อุ๋ยทั้งสามีภรรยา
ตั้งแต่ดึกข้ามวันมาสายอีกวันหนึ่งอาเจียนไม่เลิก
แต่เขาไม่ได้ไปโรงพยาบาลไงคะแล้วมันก็น่าเศร้าก็คือตัวภรรยาเสียชีวิตเลยนะคุณผู้ชม
สามีเนี่ยบาดเจ็บสาหัสต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
คาดว่าคงไปเก็บเห็ดพิษมาแล้วแบบกินเห็ดพิษเข้าไป
หน้าตามันอาจจะคล้ายกันเก็บมาโดยไม่รู้อะค่ะมาแกงกินแล้วเนี่ยค่ะ
อาการหนักแบบนี้เลยกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะ
ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีผู้เสียชีวิตคือนางสาวสร้อยทอง
อายุสี่สิบปีคือภรรยาเจ้าของบ้านส่วนสามีคือนายสมควร
อายุสี่สิบปีอาการสาหัสค่ะไปเก็บเห็ดระงากซึ่งลักษณะคล้ายเห็ดระโงก
มากินมาปรุงอาหารกินนะคะก็เนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ลงพื้นที่ไปคุยกับแม่ของนายสมควร คุณแม่นวลค่ะ
แม่บอกว่าเมื่อวันก่อนลูกชายกับเมียไปเก็บเห็ดในป่า
ท้ายหมู่บ้านมาแกงกินตอนดึกคลื่นไส้อาเจียนเบลอไม่มีแรง
ลูกชายโทรหากู้ชีพอบตบ้านจันทร์แต่ลูกสะพ้ายบอกไม่เป็นไรยังไหวยังไหว
ไม่ไปโรงพยาบาลก็ได้ ไม่ได้ไปโรงพยาบาลกันค่ะครับ
เช้าอีกวันหนึ่งทั้งคู่ยังอาเจียนไม่หยุดอย่างที่บอกค่ะข้ามคืนเลยอะ
อาเจียนกันข้ามคืน ลูกสะพ้ายก็ยังไม่ยอมไปโรงพยาบาล
บอกดีขึ้นแล้วไม่เป็นไรหรอกสักพักคือช็อกไปเลยนะ
ช็อกแล้วนิ่งไปเลยนี่คือเห็ดที่เขากินกันนะคะ
นี่ค่ะคือตัวภรรยาช็อกแล้วนิ่งไป
แม่ของ ฝ่ายชายแม่ของนายสมควรเขย่าตัวลูกสะพ้ายตื่นตื่นตื่น
ไม่ตื่นค่ะครับคือไปเลยค่ะ
ส่วนลูกชายแม่ก็อาการหนักเหมือนกันนะคะนั่งเห็นภรรยาตัวเองขาดใจไปต่อหน้าต่อตา
แต่ทำอะไรไม่ได้อะแม่เลยบอกไม่ได้ละลูกชายแม่แบบไปโรงพยาบาลเถอะ
สาเหตุก็เนี่ยค่ะแกงเลียงเห็ดค่ะที่ทำกินกัน
ที่เอามาแกงมันเป็นเห็ดระโงกขาวที่กินได้นะคะ
แต่มันมีเห็ดระงากขาวที่มีพิษผสมมาด้วย
เขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าตั้งใจไปเก็บเห็ดกันนะแล้วก็มันดูไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรมันแยก
ดูมันคล้ายกันจริงนะมันคล้ายเนอะแบบมาแกงกินแล้วเนี่ยเกิดเรื่องเลย โอ้ บ่แม่นตั้งใจไปหาเห็ดเขาไปกรีดยางกลับมากลับมาแล้วเขาก็เลยว่าแวะไปเอาเห็ดเมื่อแจงมืออื่น เขาบอกว่าไปเก็บเห็ดเมื่อแจงมืออื่นเขาก็เลยเอามาไว้ข้างขึ้น เขาเก็บมาแล้วมามาพึ่งไว้ พึ่งไว้แล้ววันนี้
แม่เลยว่าเอ้าซูชิแกงกินกล้ากินหรือเปล่าซูเคยกิน
ลูกไผ่ว่าเคยกินกินประจำแล้วอยู่บ้าน
แจงเลี่ยง กะแจงมาได้ถ้วยประมาณถ้วยถ้วยก๋วยเตี๋ยวล่ะ
ได้ถ้วยหนึ่งแต่ว่าเมียเพิ่นกินหลายผู้ผัวเพิ่นเพิ่นกิน
ศพของนางสาวสร้อยทองญาติได้ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะคะ
พ่อแม่ลูกสาวมาจากกาลสินมาถึงก็ร้องไห้กัน
โดยเฉพาะลูกสาวอายุเพิ่งสิบห้านั่งร้องไห้ข้างโรงศพแม่ตลอดเลยค่ะ
แล้วก็บอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวหนูจะตั้งใจเรียน
ส่วนตัวคุณแม่ของผู้ตายนะคะคุณยายพรศรีอายุหกสิบสาม
บอกว่าเคยพาลูกสาวกินเห็ดแบบนี้ตั้งแต่เด็ก
แต่ที่เคยกินมันคือเห็ดระโง่ขาว
มันขึ้นในป่ายูคามันไม่มีพิษ

ลักษณะมันคล้ายกันเสียใจนะคะมอง
ว่าถ้าลูกสาว เสีย ชีวิตด้วย สาเหตุ อื่นมันยังพอเข้าใจได้ไงแต่ว่า เห็ดมันสิบ่ดอก ดำจังซี่
แต่เนี่ยกลับมาเสียชีวิตเพราะกินเห็ดอะ
ความเป็นแม่นะคะบอกอยากจะตายแทนจริง
ก็ภาวนาให้ลูกเขยปลอดภัยเพราะว่าสงสารหลานค่ะ อืม คิดไหมว่าคือลูกเราจะมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ อืมคิดแม่คิดจนสบอยพุ่นล่ะ เพราะว่าคันเฮาได้ปินได้ปัวเฮาก็บ่ได้คิดแม่นบ่คนป่วยอันนี้มาตายด้วยเห็ดนี่แม่เสียใจบักคัก เพราะว่าเห็ดอันยังซี่อยู่บ้านนั่นแม่ก็กินกินมาตลอดมันก็บ่เป็นหยัง
คุณสุชาดาก็เลยให้ทางลูกสาวกับลูกชายของสองสามีภรรยาที่ไปเก็บเห็ดมากินเนี่ยนะฮะ

ยังไงเขาจะดูกันแบบไหนยังไง แยกยังไงนะครับคือตอนนี้ฝนตกนะฮะ พื้นป่าก็จะมีความชื้นเนี่ยเห็ดจะขึ้นเยอะนะครับเห็ดระโงกขาวนี่กินได้ระงากขาวกินไม่ได้นะครับท่านผู้ชมดูไว้นะฮะเผื่อใครไปพบเจอนะครับจะได้ฝากเตือนกันด้วยนี่นะฮะ ถ่ายภาพหน้าจอไว้ก็ได้นะครับเห็ดระโอืม งกขาวผิวหมวกเห็ดเนี่ยจะเรียบไม่

ระโงกขาวกินได้ นี่นะฮะสีเขียวนี่กินได้ เห็ดระงากขาวผิว
หมวกเห็ดจะขลุขระไม่เรียบมีสีขาวขุ่น ก้านจะตันตลอดแนว สี
แดงฝั่งสีแดงนี่กินไม่ได้นะครับคือถ้าใครไปเผลอกินเข้า
ไปเนี่ยภายในหกถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงจะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนท้อง
ร่วงอย่างหนัก หลังอาการหนึ่งวันเนี่ยถึงขั้นอาจจะตับอักเสบรุนแรง
ถึงขั้นเสียชีวิตได้ถ้าไปหาหมอไม่ทัน หลังจากฝนตกเห็ด
เหล่านี้จะขึ้นในป่าเยอะมากชาวบ้านเขาจะมาเก็บไปทำอาหารนะ
พวกเห็ดระโงกขาวนะครับแต่ต้องดูดี อันนี้ชาวบ้านเทียบให้
ดูเนี่ยถ้าซ้ายมืออ่านี่นะฮะกับขวามือ ซ้ายมือนี่คือกินได้นะฮะ
ขวามือขวามือที่ถืออยู่เนี่ยกินไม่ได้ เห็นไหมขวามือผิว
หมวกเห็ดจะขลุขระจะไม่เรียบต้องดูดีนะครับทุกผู้ชมครับ
อันนี้เขาเรียกเห็ดระงากค่ะ คือแถวบ้านเราคือเขาไม่นิยม
กินกัน มันมันเป็นยังไงลักษณะมัน ต้องดูยังไง ค่ะ ที่ที่ ที่ขามัน
จะตันค่ะเห็ดที่กินไม่ได้ขาจะตันเห็ดที่กินได้ขามัน
จะเป็นรูโผล่ตรงกลาง มีหนอนเจาะด้วยค่ะ อันนี้มันไม่มีหนอนมัน
เป็นเห็ดกินไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ไหนไหนโชว์ให้กล้องดู กินไม่ได้
กินไม่ได้ กินไม่ได้ เขาเรียกว่าเห็ดละงาก แล้วเคยมีคนกินมาก่อน
ไหมเห็ดแบบเนี้ย คนที่เขารู้เขาก็ไม่กินค่ะ คนที่เคย
กินอะมีอาการเป็นแบบพี่สองคนนั้นเลยไหม เขาไปหาหมอ
ทันก็หายไม่เป็นไรค่ะถ้าอันนี้ถ้าหาหมอไม่ทันก็ตายเหมือนกันค่ะ
ภรรยาที่เสียชีวิตเนี่ยเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตจากการ
เห็ดพิษเข้าไปนะครับทำให้ช็อกเสียชีวิตนะครับ
แต่ต้องรอผลที่แน่ชัดก่อนนะครับว่าเออมันจะมีอะไรที่มันจะเป็นตัวปัจจัยร่วมหรือเปล่า
อย่างเช่นมียาฆ่าแมลงปะปนอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ
ต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีออกมาเตือนชาวบ้านให้ระวังด้วยนะครับ
ช่วงนี้ฝนตกชุกเห็ดออกเยอะมีทั้งเห็ดมีพิษและไม่มีพิษ
ยังไงต้องดูกันให้ดีก็ฝากกันไว้ด้วยนะฮะตรงนี้นะครับ